ทีมข่าวของเรายังสำรวจอยู่ที่สุราธานีนะครับ
ไปที่อำเภอดอนศักดิ์ตรงท่าเรือดอนศักดิ
ที่จะขึ้นเฟอรี่ไปลงสมุย

ติดตามได้จากคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มนะครับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
รายงานมาจากอำเภอดอนศักดิ์สุราธานีครับเชิญครับ

เราเริ่มได้เห็นรอยยิ้มของพี่น้องชาวจังหวัดสุราธานี

ที่เดินทางมายังท่าเรือซีทรานแห่งนี้นะครับ

จะมีบรรยากาศของการนั่งเรือโดยสาร
แล้วก็เดินทางกลับของนักท่องเที่ยวจากเกาะสมุยนะครับ
แล้วก็ทางฝั่งขาไปเกาะสมุยนี่ก็จะเป็นรถยนต์นะครับ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่นั้นก็เปิดให้บริการ
ตั้งแต่ช่วงเที่ยงวันที่ผ่านมานะครับ
ด้านเจ้าหน้าที่ท่าเรือบอกว่า
วันนี้ทางปภมีคำสั่งให้เปิดบริการตั้งแต่ช่วงเที่ยง
แต่ต้องเป็นขนาดเรือ สิบสอง ตันกรอสขึ้นไปนะครับ
ส่วนเรือเล็กก็มีคำสั่งให้หยุดบริการ
เนื่องจากไม่ไว้วางใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
และเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารครับ
ทางเราก็ได้รับหนังสือแจ้งมาจากของกพ
ว่าสามารถวิ่งได้ตั้งแต่เที่ยงนะครับก็

เพราะว่ามีลูกค้าเข้ามารอเป็นจำนวนมากแล้วครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ประเมินสถานการณ์จากหน้างานจริง
ว่าคลื่นลมเป็นยังไงครับ
จากในท้องทะเลที่คุยกับกัปตันนะครับ

แต่ก็ไม่ไม่ได้สูงมากอยู่ใน condition ที่เรา control ได้ครับ
นี่ก็คือเป็นสภาวะปกติของมันตอนในช่วงหน้านี้ใช่ไหมครับ

รู้สึกหายกังวลกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว
และวันนี้นะครับเตรียมเดินทางข้ามเกาะไป
เพื่อไปทำงานหลังเมื่อวานท่าเรือปิดนะครับ
แล้วก็เดินทางมาไม่ได้เนื่องจากติดน้ำท่วม
ที่อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
อันนี้จะเดินทางไปที่เกาะสมุยเหรอครับ

เดินทางไม่ได้ค่ะเพราะว่าน้ำท่วมด้วย

เขาบริษัทเขาแจ้งไปบอกล่วงหน้าครับ โทรมา

โทรมาเช็คกับบริษัทเพราะจะจองเรือค่ะ
อืมครับ แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นนี่รู้สึกหวาดกลัว

ที่บ้านก็ต้นไม้อะไรล้มเต็มไปหมดเลย

คือมันล้มหมดเลยใช่ไหม ใช่
ค่ะเสาไฟฟ้าอะไรก็หักอยู่
มันสูงประมาณกี่เมตรอ่าตอนนี้น้ำท่วมสูงเท่าไหร่

ที่บ้านไม่มีน้ำท่วมค่ะแต่ว่าที่นครที่ต้าสาราค่ะ

ตั้งแต่เกิดมาเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนไหม

ข่าว ในทีวีในโทรศัพท์นะคะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเข้าสู่ภาวะปกติแล้วใช่ไหมครับ

ขณะที่บริเวณเกาะแร็ดอำเภอดอนศักดิ์นะครับ
มีการสั่งอพยพประชาชนกว่าสามร้อยคน
ออกนอกพื้นที่ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ
เช้าวันนี้ก็เริ่มเข้าสู่สภาวะปกติ
ประชาชนเริ่มทยอยเดินทางกลับเข้าบ้าน
และน้ำประปาก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับ
หลังจากที่ไม่ไหลไปตั้งแต่เมื่อวานนี้
แต่ก็พบว่าสภาพอากาศท้องฟ้ายังไม่เปิดมากนักนะครับ
ซึ่งมาจากอิทธิพลของพายุที่ยังหลงเหลืออยู่
ทำให้มีคลื่นลมแรงในบางช่วง
แต่ชาวบ้านก็ยืนยันว่านี่เป็นสภาวะปกติของหน้ามรสุมในพื้นที่ครับ
และนี่นะครับก็คือสภาพอากาศที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับ
คุณผู้ชมจะเห็นว่าอากาศนั้นค่อนข้างที่จะยังไม่โปร่งใสนะครับ
เนื่องจากว่าเป็นอิทธิพลของพายุที่ยังคงหลงเหลืออยู่
แล้วก็เป็นช่วงปกติของช่วงฤดูมรสุมในพื้นที่
ที่ชาวบ้านนั้นก็ได้ยืนยันกับผมนะครับ
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ